วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายคู่อริครับ
ไล่ทำร้ายไม่พอปาระเบิดปิงปองใส่ด้วย
ล่าสุดจับได้แล้วคนก่อเหตุ
แต่ที่น่าตกใจคืออายุสิบสี่ สิบห้าเอง

และนี่คือภาพนาทีตอนที่เกิดเรื่องครับ
วงจรปิดครับชมพู่คุณผู้ชมครับ

นักข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสิบตุลาคมประมาณตีสอง

อีกฝั่งหนึ่งครับมีสองคน

แต่ระเบิดมันทำงานแค่สองครั้ง

ปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องการแย่งผู้หญิงครับ

ก่อนเกิดเหตุวัยรุ่นสองคนที่ถูกไล่ทำร้ายครับ
จีบสาวแถวหมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านค้อ

ไปเจอกับคู่อริสี่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคันนั่นแหละฮะ

ก็เริ่มเรื่องหาเรื่องไล่กวดกันเลยครับ
ทางด้านของรองผู้กำกับการสอบสวนสพกุชินาราย
รักษาการผู้กำกับการสภกุชินาราย
บอกว่าจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คนเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ สิบห้า เองครับ
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเรียบร้อย
ตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
โฉมหน้าสี่คนที่ก่อเหตุอายุยังน้อยอยู่เลยอะ

ทำแบบนี้สงสารคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจัง
เสียดายนะฮะอนาคตอะเอากลับตัวกลับใจใหม่ครับ
ปมเรื่องจีบสาวแต่ปาระเบิดแบบนี้สาวจะชอบไหมล่ะคะ